คุณผู้ชมคะช่วงเดือนพฤศจิกายนแบบนี้เนี่ย
คือที่โรงเรียนเขาก็จะมีการจัดงาน
เป็นงานกีฬาสีงานกีฬาภายในกัน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะให้คุณผู้ชมดู
ข้างหลังดอมนี่ มันคลื่นลงมาแบบนี้เป็นสแตนเชียร์กีฬาสีค่ะพังถล่มลงมาแล้วมีเด็กอยู่ด้วย ถล่มเลย

โอ้โหกำลังร้องเพลงเชียร์

คือเขาแข่งบอลกันในสนามใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่
แล้วน่ะคือสแตนจริงมันมีสองสแตนอยู่ใกล้กันใช่ไหม
สแตนตรงกลางมันเหมือนกับมันคลืนมันพังลงมาค่ะ
ไม่แล้วโครมันเป็นเหล็กป่ะ
แต่น่าจะเป็นเหล็กแหละเนี่ยโอ้โห
มันต้องดูเรื่องของการแบบต่อนั่งร้านขึ้นไปโครงสร้างของมันนะ
เพราะว่าอะไรคือสแตนแบบนี้มันจะต้องรับน้ำหนักเยอะนะคุณผู้ชม
ดูสิมีกี่ชั้นแล้วเด็กขึ้นไปกี่คน

มันจะมีแบบให้ตบเท้า
นี่เห็นโครงไหม

แล้วที่ดอมบอกว่าพอเหมือนกับกระทืบเท้า
แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีพอเห็นกีฬาแข่งมันมา

แล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่โรงเรียนในตำบล
สระครูที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เกิดขึ้นตอนบ่ายสองโมงกว่าเมื่อวานนี้

อยู่บนสแตนกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
กำลังเชียร์กันอยู่อะสีแดงสู้สีแดงสู้

กู้ชีพกู้ภัยนะเอารถพยาบาลมาตรวจสอบ
เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายได้รับบาดเจ็บสิบสองคน
แล้วก็มีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยห้าคน
ก็มีการประถมพยาบาลในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนอีกเจ็ดรายที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ส่งไปรักษาต่อในโรงพยาบาล
เรื่องต้นถามว่าอาการน้องเป็นยังไง

เขาบอกว่าตอนนั้นโรงเรียนเขาก็จัดแข่งกีฬาภายใน
ก็ให้ประกวดสแตนเชียร์ไงประกวดกองเชียร์ของแต่ละคณะสีด้วย
เด็กเขาก็ไปเช่านั่งร้านมาทำสแตน
คือบางทีสแตนเขาจะมีมาให้ประมาณนึงแล้ว

สีไหนอยากยิ่งใหญ่จะไปต่อให้มันสูงขึ้น
จะไปต่อด้านข้างให้มันกว้างขึ้นเด็ก

แล้วสาเหตุที่มันพังถล่มลงมาเนี่ย
โครงสร้างของฐานหรือเปล่าที่มันไม่แข็งแรง
หรือว่าไอ้ตัวที่มันต่อขึ้นไป

ลมมันมาแรงเออสแตนอาจจะต้านลมไม่อยู่แล้วป้าย
พวกป้ายข้างหลังที่อยู่ข้างบนสแตนนี้ด้วย

เด็กนั่งอยู่ก็เลยได้รับบาดเจ็บกันนะคะ
นี่ได้เห็นสแตนด้านข้างอะนะฝั่งสีเขียวข้างอะนะ
ระวังกันด้วยนะคะช่วงนี้มีงานกีฬาสี
หลายโรงเรียนเลยดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องนี้ด้วยค่ะ ครับ